เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีจราเข้บุกเข้าร้านของชาวบ้านเกิดอะไรขึ้นไปดู
เหตุด่วนเหตุร้ายขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านอาหารสดจี
อยู่ภายในสวนกรมหลวงชุมพรอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่ามีจราเข้บุกเข้ามาภายในร้าน
แล้วมาสร้างความหวาดกลัวอย่างมาก ขอให้ช่วยจับไปคืนสู่ธรรมชาติให้หน่อยครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเกือบสิบนายคุณรีบบึ่งไปทันทีเลย
จราเข้มาพร้อมอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานแบบครบมือครบครัน
ไปพร้อมกับรถกู้ชีพแบบนี้นะคะสองคันเลยนะคะเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ทางร้านเนี่ยแจ้งว่าจราเข้เนี่ยเข้าไปหลบซ่อนอยู่บริเวณใต้ถังอาหารตรงนี้นะ
คือทางกู้ภัยเขาก็รีบเลยไม่รอช้าด้วยความมีประสบการณ์นะ
มือเปล่าก่อนค่อยลื้อแต่เขาใช้ความระมัดระวังนะ
เพราะเขามีประสบการณ์สักพักจับออกมาได้
โอ้โหตกใจร้องเสียงหลงเลยค่ะ
อ้าว หลงอะไรอะ คุณเสียงหลงไหม หลงว่านี่มันไม่ใช่จระเข้
เมื่อกี้เห็นน้องไหมน้องที่คนโทรแจ้งอะ
หนูคิดว่ามันคือจราเข้ค่ะ หน้าตาคุ้น

พี่กู้ภัยก็เกาหัวแกรกฮากันยกแก๊งเลย
ร้านของหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือ
หนูคิดว่ามันคือจราเข้ ก็ลายเหมือนหนู
มาสิบคนรถกู้ชีพสองคัน
อุปกรณ์เพียบจับมือเปล่า จ้าก็อย่างว่าแล้วเขาเข้าใจผิด
เข้าใจผิดคนไม่รู้คุณนึกออกว่าเวลาเห็นแผกหางแบบ
กลัวแล้วตกใจแล้วไม่งูก็จราเข้ไม่ก็ตัวเงินตัวทองนะ
แต่สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนนะที่มาช่วย
แล้วก็จับน้องคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยเอาไปปล่อยพื้นที่ห่างไกลชุมชนบ้านเรือนเลย
จะได้ไม่เข้าใจผิดทำวาวุ่นกันอีก
ร้องเสียงหลงนี่มันไม่ใช่จราเข้ แต่มันคือเค
เข้น้อยเอาเคลียร์กันไป